วันนี้มีหลากหลายประเด็นให้คุณผู้ชมได้เจาะประเด็นกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของโควิด๑๙
แล้วก็มีเหตุอาจกรรมหลายเรื่องด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับค่ำคืนนี้ไปเริ่มดูที่ปปชกันก่อนคุณผู้ชมครับ
เขามีมติแจ้งข้อกล่าวหาพลเอกปรีชาจันโอชา
น้องชายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
เรื่องของการจงใจยื่นบัญชี
แสดงบริการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกว่าไม่หนักใจและพร้อมชี้แจงทุกเมื่อนะครับ
มติของคณะกรรมการปปชนั้นเป็นการแจ้งข้อกล่าวหา
พลเอกปรีชานะครับอดีตประหลัดกระทรวงกลาโหม
ซึ่งเป็นน้องชายของท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือว่าสนช ในข้อหาที่จงใจยื่นบัญชี
แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จและเอกสารประกอบ
ปกปิดข้อมูลอันควรแจ้งให้ทราบ
ในส่วนของการที่ไม่ได้แจ้งในการถือครองบ้านในจังหวัดพิศนุโลก
รวมไปถึงข้อมูลบัญชีเงินฝากของนางผ่องพันธ์จันโอชาภริยาด้วย
นายนิวัชชัยเกษมมงคลรองเลขาธิการปปชและโฆษกสำนักงานปปชบอกว่า
ขณะนี้ก็เป็นเพียงขั้นตอนของการตรวจสอบและไปพบความผิดปกติ
ในการยื่นบัญชีทรัพย์สินจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาไป
เพื่อให้ทางด้านของท่านพลเอกปรีชานั้นได้มีโอกาสชี้แจงครับ
จากนั้นจึงถึงขั้นตอนของการไต่สวนและสรุปสำนวนให้กับ
คณะกรรมการปปชพิจารณาในขั้นตอนสุดท้ายต่อไป
ด้านพลเอกปรีชาจันโอชาก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีเอาไว้นะครับว่า
ทุกอย่างเนี่ยได้เคยชี้แจงกับปปชไปแล้วทั้งหมด
ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดอะไรมากนักแต่ก็ได้เห็นหัวข้อข่าวตามสื่อแล้ว
ตอนนี้รอทางปปชนั้นแจ้งมาว่าจะให้ชี้แจงเมื่อไหร่อย่างไร
ตนเองก็พร้อมทุกเมื่อและรู้สึกไม่หนักใจครับ
สำหรับเรื่องบ้านที่พิศนุโลกนั้น
นะฮะท่านพลเอกปรีชาเองก็เคยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งไปแล้ว
เมื่อปลายปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าอ้างว่าเป็นบ้านดังกล่าวที่ปลูกบนที่ดินประมาณหนึ่งไร่เศษ
นะได้ที่ดินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็เตรียมที่จะแจ้งต่อปปช.
ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะปกปิดนะครับ
อีกหนึ่งกรณีที่ปปชนั้นมีมติชี้มูลความผิดก็คือเรื่องที่สสนั้นไปเสียบบัตรลงคะแนนแทนกันครับ
ในระหว่างที่มีการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพัน
ซึ่งปปชเองก็มีมติแล้วนะครับว่ามีสสสี่รายได้แก่นายฉลองเทิดวีรพงศ์นายภูมิสิทธิ์คงมี
นางนาธีรัชกิจประการซึ่งปัจจุบันก็เป็นอดีตสอสอนะครับ
แล้วก็นางธนิการพรพงศ์สามโรธในความผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญ
ฐานเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่
หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ ปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนสสอีกสองรายคือนางกริมภูลเจริญแล้วก็นายทวิรัตน์รัตนเศรษฐ์คณะกรรมการกปชเองก็เห็นนะครับว่ากระทำผิดเฉพาะข้อบังคับที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรจึงส่งเรื่องไปยังประธานสภาผู้แทนราษฎรดำเนินการไม่ได้มีมูลความผิดทางอาญาครับ